คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยบอกกับทุกคนว่า
ขอเลื่อน วันชาปนกิจศพลูกสาวไปก่อน

ก็อย่างที่ทราบนะฮะเพื่อให้มีการผ่าชนะสูตรในรอบที่๒

คุณแม่พนิดาบอกว่าเพิ่งได้เห็นภาพถ่ายศพของลูกสาว

แล้วก็ติดใจเหมือนกับที่หลายคนติดใจนั่นแหละ นี่ฮะแล้วไม่น่าเชื่อนะครับ
ด้วยความรู้สึก จาก ใจคุณ แม่ จริง ๆ แล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สื่อมวลชคือ หลายคน เนี่ย ตอนนี้เลย บอกให้อภัยคุณแม่ จากก่อนหน้านี้ต้อง ยอมรับว่า ค่ะ
หลายคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าใจคุณแม่เลย ว่าทำไมแบบนั้นทำไมแบบนี้
เมื่อวานนี้ทนายตั้มทนายสิทธาบอกว่าคุณแม่ให้อภัยผมร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณแม่ก็บอกก็ให้อภัยหมดนั่นแหละ หลายคนก็รู้ว่าทำไปก็เพราะว่า
ปรารถนาดีกับคุณแตงโม ชาวเน็ตเองก็เข้ามาพูดมาคุยกันในหลายๆโพสต์ ค่ะ
หลายคอมเมนต์ โดยเฉพาะในโพสต์ของคุณแอนนาทีวีภูหรือว่าโพสต์ของทนายตั้มสิทธานะฮะ
นี่ฮะนี่หลายคนบอกว่า คือนี่เป็นสิ่งที่คุณแม่เนี่ย
ก็มี บางคนบอกคุณแม่ทำถูกต้องแล้ว
เราคุยกับคุณเบ้นอาปาเช่ นี่เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะฮะ
ท่านผู้ชมครับอันนี้ชาวเน็ตนะ บางคนบอกหนึ่งเปอร์เซ็นต์

เอาจริงการให้อภัยเป็นเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันเลยกลายเป็นเหมือนวลียอดฮิต
เวลาที่เราจะโกรธใครจะให้อภัยใครอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ถอดมาจากที่คุณแม่ใช้ตอนให้สัมภาษณ์อะเนาะ
คุณแม่นี่แหละเริ่มจากให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน
นี่คุณเบ้นอาปาเช่ ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
โพสต์ในเฟซบุ๊คของทนายตั้มไว้เหมือนกันนะครับ
ตอนที่ทนายตั้มโพสต์เรื่องคุณแม่ให้อภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เพราะว่าจะมาช่วยเหลือเรื่องคดีคุณตังโมเนี่ยนี่
เบนท์อาปาเช่เข้าไปบอกแจ๋วอย่างนี้เลย อืม
นี่นะฮะเราก็เลยลองถามเบ้นอาปาเช่หน่อยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็ดีใจนะแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดี
ที่คุณแม่เนี่ยได้อายัดศพของคุณแตงโม
แล้วก็จะให้ผ่าชนะสูตรในรอบที่สอง
ส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์การให้อภัยในฐานะคนติดตามข่าว ค่ะ
แล้วก็รู้จักกับทนายตั้มด้วยขอให้อภัยคุณแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย

คือคุณเบนส์อาปาเช่เนี่ยมองว่าวันแรกที่คุณแม่เป็นข่าว
มีกระแสข่าวถูกโจมตีหรือว่าถูกมองในภาพลบ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณแม่เองก็ไม่ค่อยได้ออกสื่อ
ก็มีเรื่องของการอาจจะ ตอบผิดบ้างตอบถูกบ้างตอบดีบ้างตอบไม่ดีบ้าง
เอาเป็นว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ขอพิสูจน์ หาข้อเท็จจริงหาความจริง
เกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยขอให้เป็นเรื่องหลัก

แล้วทุกคนเนี่ยช่วยกันนะฮะ
ไม่รู้แต่คิดว่าให้แกไปร้อยเปอร์เซ็นต์เถอะยังไงก็เป็นคุณแม่เนอะ
เออเราเราคงไม่มีสิทธิ์ไปให้อภัยเลยคุณแม่แต่คิดว่าเออถ้าตามข่าวมันก็ดีกว่าวันแรกๆที่คุณแม่ออกมา

ก็บอกตรงอะ ยับเยิน คนก็จ้องคนก็จ้องคุณแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่คิดว่าตอนนี้คิดว่าเออก็เข้าใจแกมุมเนี้ยนะตอนนี้เหมือนกับแกก็รับรับอะไรเยอะแหละ
อีกคนนึงนะครับคุณกันจอมพลังนี่เป็นหนึ่งในที่หนึ่งในคนที่ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของทนายตั้มนะครับ
บอกนี่สิแม่ผมให้อภัยแม่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ่านี่ฮะ คือคุณกันจอมพลังเราก็ได้คุยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าให้อภัย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยขอรอติดตามเรื่อยๆหวังว่าคุณแม่จะไม่แกล้งกันอีกอะไรประมาณอย่างนั้น

ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนอย่างมากที่เข้ามาช่วย
คุณแตงโมมาช่วยแม่มาช่วยทุกคนให้ให้เรื่องนี้มันกระจ่าง
และได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด

ให้พี่ตั้มเป็นตัวละครอะไรในอเวนเจอร์ฮีโร่อะไร
โอ้โหต้องเป็นกัปตันอเมริกานะ
จริงนะความยุติธรรมแล้วครับอันนี้
งานนี้มาเพื่อความยุติธรรมล้วนนะ

ก็มีคนก็ไปทำภาพเป็นพวกอาเวนเจอร์อะไรพวกนี้ให้กับเหล่าทนายทั้งหลาย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งคนนะคะที่ก็ออกมาไม่ได้ให้อภัย
แต่ออกมาชื่นชมกับการตัดสินใจของคุณแม่
ก็คือคุณแต๊งอดีตแฟนเก่าของคุณแตงโมนะคะคุณแต๊งพงศกรค่ะ
ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะที่คุณแม่ตัดสินใจแบบนี้
มันเป็นทิศทางที่ดีแล้วก็เห็นด้วยกับการให้ตรวจสอบศพซ้ำอีกครั้ง
ดีใจที่คุณแม่เริ่มเปิดรับฟังความคิดเห็นหรือว่ามุมมองอื่น
ที่จะเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคุณแตงโม
คุณแต๊งบอกว่าคุณแม่มาถูกทางแล้วแล้วก็ดีใจด้วยที่มีทีมทนายฝีมือดีหลายคนเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้
ส่วนเรื่องที่คุณแม่ให้อภัยทนายความ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ถามคุณแต๊งว่าแล้วคุณแต๊งล่ะโกรธแม่หรือเปล่าหรือจะให้อภัยแม่กี่เปอร์เซ็นต์

คุณแต๊งบอกว่าผมไม่มีสิทธิ์อะไรไปให้อภัยคุณแม่หรอกเพราะว่าผมไม่ได้ติดใจอะไร
ผมแค่ขอออกความคิดเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มที่ดีในการทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมก็เท่านั้น
เห็นด้วยนะครับ เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เป็น มุมมองเป็นแนวทางนะครับ ที่คุณแม่มาถูกทางแล้วนะครับ
ถ้าเกิดจะถามว่าตอนนี้เป็นห่วงอะไรอีกไหมในเรื่องนี้นะครับผม เรียกได้ว่าห่วงนะยังห่วงอยู่แต่ว่าคลายความกังวลไปเยอะเพราะว่าตอนนี้ก็คุณแม่เปิดทางให้คนอื่นๆนะครับที่มีความเห็นที่แตกต่าง
เปิดทางให้กับทนายเก่งๆนะครับผมคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เปิดรับฟังข้อสงสัยนะครับความคิดเห็นของคนอื่นโดยรอบมากขึ้น
ตัวนี้ผมว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากในการที่แบบว่าเราจะช่วยกันตามหาความจริงให้กับเหตุการณ์นี้นะครับ
เอาละฮะตอนนี้ทุกคนก็หวังว่าจะเดินหน้าไปหาความจริงแล้วก็หาความยุติธรรมให้กับการเสียชีวิตของคุณตังโม